ที่นั่น ชักมีดแทงผู้ชายอายุสี่สิบเก้าเสียชีวิตหน้าห้างเลย แต่ปรากฏว่าเขาบอก ค่ะ อืม
เขาแทงผิดตัวว่ะ เขาแทงผิดตัว เข้าใจผิดนะฮะหน้าเหมือนกัน
ฐานชิ้นสำคัญเลยนะขณะที่นายปัณวิทย์เทพบุตร
เขาเป็นกราฟิกดีไซน์ ใช้มีดกระหน่ำแทงนายเจริญฮะ
นายเจริญแป้นเงินอายุสี่สิบเก้าปีแทงไม่ยั้งไม่ยั้งกี่แผลระเบิด
คุณผู้ชมเราเบอร์สิบห้าดอม สิบห้าโดยที่ไม่ชัวร์ว่าใช่หรือเปล่า
น่ะจ้วงจ้วง โอ้ นี่คือหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง โอ้ โอ้ย
ริมถนนอ๋องซิมผ่ายนะอำเภอเมืองภูเก็ตจนเสียชีวิตเลย
จากนั้นคนร้ายก็ชิงสร้อยเป็นสร้อยคอทองคำนะครับ
พร้อมพระเลี่ยมทองหนึ่งเส้นไปแล้วก็กระเป๋าสะพายของผู้ตาย
จากนั้นก็วิ่งหลบหนีไปครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
ผู้ต้องหาอ้างว่าเป็นการฆ่าผิดคนเนื่องจากนายเจริญเนี่ย
หน้าดันไปคล้ายอลิเก่า เมื่อวานนี้ภรรยาและลูกสาวของนายเจริญ
ผู้เสียชีวิตนะครับเข้าพบกับตำรวจสพเมืองภูเก็ต
ไปติดตามความคืบหน้าของคดี
ภรรยาของนายเจริญเปิดเผยกับทีมข่าว
บอกว่าตอนนี้ยังทำใจไม่ได้แล้วนะกับความสูญเสีย
เพราะสามีเป็นเสาหลักของครอบครัว
สูญเสียสามีไปก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตต่อกันยังไงล่ะ

แล้วที่ครอบครัวกลัวคืออะไร

กลัวจะเป็นการจับคนร้ายผิดตัวหรือเปล่า
เพราะว่าผู้ต้องหาที่ตำรวจคุมตัวมาทำแผน

มันต่างกันซะเหลือเกิน
ต่างกันซะเหลือเกินประกอบกับคนร้าย
มีนามสกุลเดียวกับคนดังในภูเก็ตด้วย
ก็เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะ
นี่ก็คือมีนามสกุลที่ดังในภูเก็ต เราก็เลยยิ่งกลัว ยิ่งกลัวมาก ของภูเก็ตเลย
เข้าไปอีกค่ะ กลัวที่ว่ามันจะแบบ ผิดตัวไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างภาพที่เห็นคือทุกคน
ก็เห็นเหมือนพี่ พี่ก็คิดว่าพี่ไม่ได้ตาฝาดและทุกๆคนในหมู่เพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม
ก็คือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะ ก็ทำให้เราต้องสงสัยอะ ก็
ก็จะขอความเป็นธรรมตรงนี้ด้วย เพราะความความเป็นจริงอะมันคืออะไร เอาความเป็นจริงมันคืออะไรคุณผู้ชม ใน
ปานวิทย์ผู้ต้องหาเนี่ยนะถูกคุมตัวอยู่ในห้องขังของโรงพัก ถ้าถ้าดู
การเขาบอกเครียด บอกกับตำรวจว่าอยากฆ่าตัวตาย แล้วขอเล่นหมากฮอสแก้เครียดหน่อยได้ไหม โดยมีภาพจาก อ๋อ
กล้องวงจรปิดคุณผู้ชมฮะในห้องขัง จะเห็นจังหวะที่ผู้ต้องหา
นั่งเล่นหมักฮอสกับผู้ต้องหาชาวเมียนมาอีกคนนึงนี่ครับนะ
เขาบอกเป็นวิธีแก้แก้เครียดของเขา ส่วนการสอบปากคำนะครับ ผู้ต้องหายังให้การเหมือนเดิมอ้าง
ว่าแทงผิดคนเข้าใจผิดคิดว่านายเจริญ นะฮะที่เสียชีวิตเป็นคู่อลิ
ก็เลยเก็บงำความแค้นเอาไว้วันเกิดเหตุขี่รถมา
ตลาดเห็นนายเจริญหน้าตาคล้ายตานิดคู่อลิเขา

เนี่ยนายเจริญไม่ใช่เขาก็ตอบปฏิเสธเอ้าพอปฏิเสธปั๊บ
ไอ้นี่โมโห โมโหโกรธใช้มีดนะกระหน่ำแทงอย่างที่คุณผู้ ค่ะ
ชมเห็นไป เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ชิงทรัพย์
ครับแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยเนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ แล้ว ค่ะ
ก็มีโทษหนักถึงประหารชีวิตนะ เดี๋ยววันนี้จะนำตัวไปยื่นคำ
ร้องนะฮะฝากขังที่ศาลจังหวัดภูเก็ตต่อไปเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องต้องตาม
ดูเรื่องนี้ต้องตามดูฮะ แล้วที่บอกว่าเป็นนามสกุลดังอะคือคนที่เขานำส
กุลนี้เขาก็ยืนยันนะว่านามสกุลเดียวกันจริงหมายถึง
ขียนนะแต่ยังไม่รู้ว่าแบบเป็นญาติสายไหน
อะไรยังไงกันเดี๋ยวต้องไปสืบต่อไปตามต่อเรื่องนี้ด้วยนะคะ